ว่าเส้นทางชีวิตของว่าที่ผู้นำคนใหม่

เขาเติบโตมาจากครอบครัวแบบไหน
ชีวิตของเขาพบเจอกับอะไรบ้าง
และจากนี้ไปชีวิตเขานั้นจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ

เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ
ทรัมป์เกิดมาในครอบครัวที่เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวเศรษฐีครับ
โดนัลด์ทรัมป์นะครับปัจจุบันปีนี้อายุ เจ็ดสิบ ครับ
เกิดมาในย่านควีนส์นะครับ
ในนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา

มีคุณพ่อเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับ
ส่วนคุณแม่นั้นนะครับก็เป็นแม่บ้านเหมือนกันครับ

พ่อของทรัมป์มีเชื้อสายเยอรมนี
ส่วนคุณแม่นั้นมีเชื้อสายสก๊อตแลนด์นะครับ
ทรัมป์มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน
ตัวทรัมป์เองนั้นเป็นลูกคนที่สี่ครับ

ปริญญาตรีในด้านเศรษฐศาสตร์

มีการเปิดสอนด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวตั้งแต่
คุณพ่อเริ่มต้นทรัมป์ก็มาเรียน

ดูแลธุรกิจนี้ต่อเข้าเรียนปริญญาตรี
สำเร็จเรียบร้อยในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบสอง ปีครับ
หลังจากนั้นทรัมป์ก็เริ่มต้นลุยทาง
กลุยทางธุรกิจรับไม้ต่อจากคุณพ่อ
ดำเนินการขยายธุรกิจต่อเนื่องนะครับ

ธุรกิจที่ทรัมป์เข้าไปจับแล้วก็พัฒนา

ก็จะเน้นไปในแนวทางของอสังหาริมทรัพย์

กิจการต่างก็เติบโตอย่างต่อเนื่องครับ
ก็เป็นหนึ่งในกิจการที่ทรัมป์นั้นเข้าไปดูแล

นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมเรายังพบว่า

เคยถูกสารพิพากษาให้ล้มละลาย

แต่ที่น่าสังเกตคือตัวของทรัมป์เองนั้น
เขาไม่เคยถูกสารพิพากษาให้ล้มละลายนะครับ
เฉพาะธุรกิจเท่านั้นที่ถูกพิพากษาให้ล้มละลาย
ตัวของทรัมป์ธุรกิจของทรัมป์
เข้าไปสนับสนุนเวทีขาอ่อน
เวทีนางงามหลายต่อหลายเวทีเหมือนกันนะครับ

ทั้งธุรกิจสิ่งก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์
ธุรกิจความสวยความงามนางแบบ

คราวนี้ทรัมป์โด่งดังมากขึ้นเป็นที่รู้จัก

นั่นก็คือจากการเป็นพิธีกรรายการ
ไปดูกันต่อครับในแง่ของชีวิตครอบครัวของทรัมป์กันบ้าง
ทรัมป์เนี่ยผ่านการแต่งงานมาแล้ว

ย้อนกลับไปคนแรก โอ้โห ทั้ง สาม คนนี้โปรไฟล์ดีหมดเลยนะครับ

เป็นทั้งดาราเป็นทั้งนางแบบเป็นทั้งนางแบบ
มีลูกมาหมดเลยครับคนแรกเนี่ยมีลูกสามคน
คนที่สองมีลูกหนึ่งคนและคนที่สามก็มีลูกอีกหนึ่งคน
เรียกได้ว่าเป็นรสนิยมของทรัมป์เขานะครับ
เมื่อจับธุรกิจด้านความสวยความงามไม่แปลกครับ

ดังนั้นแล้วก็อาจจะตกร่องปล่องชิ้นกันนะครับ
ก็จับมาเป็นคู่หูคู่ชีวิตกันใช้ชีวิตร่วมกัน
แต่ว่าสองครั้งแรกไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับ
จนกระทั่งมาเจอกับเมลาเนียทรัมป์นะครับ

ทรัมป์เข้าสู่เวทีการเมืองการเลือกตั้งเนี่ยย้อนกลับไปก็ประมาณเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อยากจะลงชิงชัยในตำแหน่งการเมืองแต่ว่าเป็น
ยังไม่ได้เป็นระดับชาติแบบที่ปัจจุบันนี้
ทรัมป์ถอนตัวครับทำให้ทางพรรคนั้นก็ต้องมีการคัดสรรผู้แทนคนใหม่ในการลงสมัครรับเลือกตั้ง จนกระทั่งมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทรัมป์ประกาศชัดว่าจากนี้ไปจะเดินหน้าแบบเต็มกำลัง
เพื่อสู้ศึกชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดี
และวันนี้ตามเวลาของสหรัฐนะครับที่มีการเลือกตั้งแล้วก็ประกาศผลออกมานั้น
เลือกตั้งวันที่ แปด ทราบผลชัดเจนวันที่ เก้า พฤศจิกายนเนี่ย
ทรัมป์ได้รับตำแหน่งเป็นว่าที่ผู้นำของสหรัฐอเมริกาคนที่ สี่สิบห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ
นั่นก็คือเรื่องราวต่างที่ไทยรัฐทีวีนั้นรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในช่วงนี้
แต่ยังไม่หมดครับสีสันบรรยากาศจากนี้ไปน่าจับตามอง
เพราะว่าโลกโซเชียลเองก็พูดถึงเรื่องนี้แบบกระหึ่มเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวไปติดตามเรื่องราวแง่มุมต่างๆ การเมืองสหรัฐกันต่อกับทั้งสองท่านครับเชิญครับ